เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยอากาศมันร้อนเนอะ
มาทำให้อุณหภูมิมันเดือดขึ้นไปอีกกับสาวเซตนี้กันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
สลัดผ้าใส่ชุดบิกินี่ท้าลมท้าแดดกันไปเลยสิคะซิส
เริ่มกันที่คนแรกซูฉีเมืองไทยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมพิชชนาธิ์ของเรานี่เองนี่
บอกเลยว่าเธอคนนี้เนี่ยยืนหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่เหมือนกันนะ
เราจะได้เห็นผลงานการถ่ายแฟชั่นสุดแซ่บของเธออยู่บ่อย

เพราะว่ามีแฟนแล้วแฟนห่วงหรือเปล่า
แต่ล่าสุดนี่ทำเอาไอจีเดือดไม่เกรงใจแดดอีกแล้วค่ะ
เมื่อสาวเมย์คว้าชุดบิกินี่เป็นยังไง
ตัดกันเลย สีส้มจี๊ดมากเลยนะคะสีเขียวก็ปังเหมือนกัน
ใส่ไปท้าแดดรับลมนี่เลยค่ะโอ้โหแต่ละที่นี่ละสายตาไม่ได้เลยจริง
ก็คือหุ่นของนางนี่แหละค่ะความผิวของชิเมบอกเลยว่า
โอ้โหเผ็ดแบบพริกขี้หนูยกสวน

อยากเต้นตามจังเลย มากแล้วบิกินี่ก็คือส่งหุ่นส่งผิวสุดเลยนะคุณผู้ชมเป็นยังไง
โฟกัสข้างหลังเลยนะโฟกัสแต่สาวเมย์อยู่คนเดียวเลยนะคะ

ต่อความร้อนแรงอีกหนึ่งสาวค่ะคนนี้ก็ปั๊วปังเหมือนกันค่ะวาวาริชา
คุณผู้ชมคนนี้นะคะก็เป็นดาราสาวภาคพื้นทะเลคนหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ
ด้วยความที่เธอชื่นชอบเล่นกิจกรรมทางน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟบอร์ดท้าคลื่นนะคะ
ก็จะสลัดผ้าใส่ชุดบิกินี่บ่อยครั้ง

คุณผู้ชมเราไม่ได้โฟกัสที่บอร์ดเลยค่ะ

เซ็กซี่ไม่ปรานีใครเหมือนกันค่ะ

ส่งท้ายความเดือดที่สาวอารมณ์ดีคนนี้หน่อยดีกว่าค่ะ

ล่าสุดจัดคอนเทนต์ให้ทะเลลุกเป็นไฟไปเลยจ้า
กับชุดว่ายน้ำวันพีชเว้าเอวเว้าใจ

จะว่าไปสวยขนาดนี้อ้าว

คืออยากจะรับเป็นภาระที่บ้านหรือเปล่านะคะ
งานนี้สาวโยเกิร์ตเขาก็เข้ามาแซว

ที่บ้านมีภาระยังคะพี่ชาย

งานผิวทั้งสามสาวเนี่ยโอ้โหสวยจริงค่ะ